หนาว
สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิง
หนาวใจหาใครกันเล่า
กเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา
บัดนี้ดูเงียบเหงา
สาวนอนหนาวกอดหมอน
เสียงหวานจริงนะครับ

น่ารัก

ที่คว้าเงินล้านจากรายการของเราก็ได้นะคะ

เอาละค่ะแต่ว่าก่อนที่จะฝันไปไกลถึงเพลงที่สิบนะคะ
เพลงนี้ขอให้โชคดีค่ะ
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเราน้องขวัญนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้โรงได้โรคใจ
เพลงที่สี่นะครับ มูลค่า หกหมื่นบาท
น้องขวัญร้อง

ร้องได้นะ

ได้ครับ

แหมประกาศ

ร้องได้
แน่นอนค่ะชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ครับ

หกหมื่นบาท หกหมื่นบาท
ค่อนแสนเข้าไป

เลยแหมนะครับผ่านไป
แล้วสี่เพลงเพลงนี้ เก่าหน่อยนะครับ

คุณแม่โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตให้

เจ็บหลัง เป็นจะได้พ่องคุณยายความรู้สึก

ห้องน้ำเป็นจะได้เจ้า เขานั่นแหละเจ้า คือห้องน้ำน่ะมัน มันบ่สะอาดมันบ่มันบ่เรียบร้อยอะเจ้า มันใจได้เฉพาะ คนขาย
ดีกับเจ้าเป็นแบบยองเนาะคุณยายเวลาเข้ากันทุกคน สามสี่ คนตรงนี้ไม่สะดวกแน่นอนเป็นแบบส้วมซึมเนาะที่ใช้น่องยองๆเอาแล้วขวัญเขาเข้าได้ไงคะหลังเขาก็ไม่ดี ก็เวลานี่เขาก็ เอามือเนี่ยจับ จับไอ มีที่จับ
ประมาณสักหมื่นกว่านี่แหละค่ะ
เขาเรียกว่าส้วมชักโครกแบบนั่ง ก็น่าจะประมาณสองสามพันก็มีแต่ถ้ามันให้มันแข็งแรงหน่อยเนาะก็มีอาจจะถึงห้าพัน
พวกสุขภัณฑ์เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแพงมันจะแพงค่าขุดหลุมทำอะไรเนี่ยครับมันจะแพง
ครอบครัวนี้ก็ช่วยกันทำงานอย่างเท่าที่ทำไหวในแต่ละคน
ขวัญเองก็เช่นกันเห็นบอกว่าช่วยที่บ้านหาเงินด้วยขวัญทำอะไรบ้าง
ก็วันเสาร์วันอาทิตย์หนูก็จะช่วยยายแบบทอดกล้วยกระซิบขาย

กล้วยทอด กล้วยทอดหรือกล้วยแขกอะไรเนี่ยกล้วยทอดกับกล้วยฉาบ

ขายที่ตลาดหน้าบ้านค่ะ

ก็บางวันก็เหลือค่ะ
ทุกคนป่วยหมดรวมทั้งเราด้วยแล้วยังต้องทำงานหนัก

ก็หนักค่ะ แต่เราต้องยอมรับมันให้ได้ค่ะ
พี่ชอบคำนี้ค่ะ หนักค่ะแต่ว่าเราต้องยอมรับมันให้ได้
หนักฮะ สำหรับเด็กอายุสิบสามร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ขวัญพี่ถามหน่อยผ่าครั้งล่าสุดตรงนี้คุณแม่ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่คะ

ก็แบบ สั่นเลยค่ะ
สั่นไหม น้องขวัญ ค่ะ

แต่มันก็เป็นโลกของเราแล้วเนอะ

ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้

ตอนนี้จะเข้าสู่เพลงที่๕

มีมูลค่าแปดหมื่นบาทค่ะคุณแม่

เพราะฉะนั้นดูซิว่าเพลงนี้

มาถึงเพลงที่ห้าครับคุณผู้ชม

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้า

เวอร์

ค่ะคุณครูยิ้มเลยค่ะ

ปริ่มว่า หวานละ
แต่อย่าประมาทค่ะ
ระหว่างที่พี่เป๊กกับคุณป่าคุยกันอยู่
เป๊กอยากให้น้องขวัญทวนเนื้อเพลงเลยค่ะ
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะปลอดภัยไว้ก่อน
อยากให้ได้เกินหนึ่งแสนค่ะถ้าได้สามแสนนี่จะดีมาก
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีและทบทวนเนื้อให้ดีอย่าประมาทค่ะ
ครับตอนนี้สิทธิ์ของขวัญเหมือนเดิมนะครับตอนนี้มีหกหมื่นอยากได้หกหมื่น
บอกว่าหยุดไม่แข่งต่อตัวช่วยยังเหลืออยู่ครบสามแผ่นป้ายที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ
มันมีประโยชน์จริงนะครับตัวช่วยยิ่งเพลงมากขึ้นเงินมากขึ้นความกดดันมันจะมากขึ้นนะครับ
บางทีเพลงง่ายร้องผิดไปเองก็มีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
ขวัญครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้กันมาตลอดอยู่แล้วค่ะและนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สู้กันแบบยิบตาค่ะ
ตัวช่วยเลยค่ะนะครับตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power นะครับหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เพลงที่ห้าแล้วยังไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับขวัญ

เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

สองมือกรา
บลงที่ตรงหา เทพบาทยาโม ที่ลาน
เติบโตเพราะพรแม่ย่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูก
เหมือนถูกดลใจให้ทิ้งบ้านไป
เพราะคำยามหมิ่น
บัดนี้ล้านมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแพลว
ไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พังอาจ
คุ้มครองปกป้องโคราช
มีอำนาจเหนือ
อใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง
รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา
เทพบาทยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตระหงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไปบ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต